หน่อยดีกว่าค่ะสาวสวยคนนี้เป็นลูกสาวพ่อสมรักคำสิงนั่นเอง
พักหลังมาน้องเบสเขามียูทงยูทูปแล้วก็มีผู้ติดตามในโซเชียลเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ล่าสุดโดนแฮ็กอินสตราแกรมค่ะผู้ติดตามของน้องเขานี่นะคะสองแสนหกค่ะ
ยังไม่พอนะแฮ็กไอจีน้องส่งอีเมลมาขู่เรียกค่าไถ่อีก สี่ร้อย ดอลลาร์ ยู เอส หรือว่าประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ
หลังจากนั้นค่ะไอจีดังกล่าวก็มีการโพสต์ต่อว่าด่าประเทศไทยยาวเหยียดอีก
เมื่อวานนี้เจ้าตัวพร้อมกับคุณพ่อก็เลยหอบหลักฐานเข้าแจ้งความที่ปอทนะขอให้ช่วยเหลือหน่อยละกัน
ให้ตรวจสอบดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบทันทีนะคะ
หวังว่าน้องน้องเบสนะจะได้ไอจีกลับคืนมาไวนะโอ้เดี๋ยวนี้แฮกเกอร์มันทำงานกัน หนักหน่วงเลยทีเดียวนะ
ดาราดังหลายคนโดนนะแล้วก็อย่างที่พี่จ๊ะจ๋าโดนไปก่อนหน้านี้เนี่ยใช้เวลาหลายวันอยู่เหมือนกันนะคุณผู้ชม